สุราชกันบ้างไปทานติ่มซำทะเล
ซีฟู้ดดีสด
ยกมาให้แล้วจ้า

ผมว่ามันสบายง่ายดีครับคุณผู้ชม
ร้านนี้ชื่อว่าโอ้โหซาก้า

ตั้งอยู่ที่ถนนศรีเกษมตะบนมะขามเตี้ย
อำเภอเมืองจังหวัดสุราธานี

ติ่มซำของเขาราคาจับต้องได้สบาย
หรือสดิโบเพราะราคาแค่เข่งละยี่สิบบาท
เฮ้ยเข่งละยี่สิบบาท

แล้วถ้าหากเป็นติ่มซำทะเลเพิ่มมาอีกนิดนึง
เข่งละสามสิบ ให้ตายเถอะ
ถูกนะจะบอกให้ ประหยัดแล้วอร่อยด้วยครับ จริง
ไปถามเจ้าของร้านนะฮะคุณปิยันนัน วัยวัฒน์
เจ้าของร้านบอกว่าเขาเลือกใช้วัตถุดิบที่ดี
ในการทำติ่มซำคือมันต้องสดสะอาดใหม่ทุกวัน
ติ่มซำทะเลอยากแนะนำให้ทานมีอะไร
ติ่มซำหมึกก็ปลาหมึกนั่นแหละ
ติ่มซำจุ้งก็กุ้งนั่นแหละ
ติ่มซำ ก็หอยนั่นแหละ อะไรอีกอะ
และติ่มซำปลา ก็คือปลาไงคุณผู้ชม
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะฮะไปลองสั่งทานกันได้
แล้วร้านนี้นะครับเขามีปิ้งย่างเปิด
ให้บริการในช่วงเย็นอีกด้วย
เช้ากินติ่มซำ ตอนเย็นไปซ้ำด้วยปิ้งย่างปิ้งย่าง เย็น

และที่ร้านเขามีโปรโมชั่นดีโปรโมชั่นเด็ดมาฝากอีกด้วย
สวัสดีค่ะแฟนๆตลอดข่าวที่น่ารักทุกท่าน
วันนี้เราอยู่กันที่ร้านโอซาก้าติ่มซำทะเล
ข้าวแกงสิบบาทจังหวัดสุราษฎร์ธานี
วันนี้มีโปรพิเศษมามอบให้กับแฟนๆตลอดข่าว
เพียงคุณบอกว่ารู้จักร้านโอซาก้าติ่มซำทะเล จากการรับชมรายการตลอดข่าว รับทันทีส่วนลด
ดติ่มซำ สิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมทั้งนี้ค่ะโปรดีโปรเด็ดแบบนี้ เฉพาะแฟนๆรายการตลอดข่าวเท่านั้น แล้วพบกันที่ร้านโอซาก้าติ่มซำทะเลข้าวแกงสิบบาทจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะแฟนๆ ตลอดข่าว ที่น่ารัก ทุกท่าน วันนี้ เราอยู่ กันที่โอ้ ดีอะโอ้ โปรโมชั่นเขา ดีนะ ตั้งใจ
ฟังเนอะ โปรโมชั่นเขาดีอย่างเดียว ดี ขาวดีมากเลย ไม่มีขาย โปรโมชั่นเนี่ยเขาให้ราคาดี เอาเสื้อขาวไง
แล้วโปรโมชั่นเขาดีราคาดีด้วย เพราะฉะนั้นต้องไปแล้ว มันส่องสว่างแยงตา
บอกว่ามาจากรายการอะไร ตลอดข่าว ต้องมีเว

กันยาเลยด้วย ถูกต้อง สุราษฎร์ธานีลองไปกัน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

ฉันชอบที่เป็นเนื้อหมูอยู่ข้างในแล้วมีผักกาด
อันนี้ก็ดีต่อสุขภาพ
หลายอย่างน่ากินน่าทานเอาไปลองดูรับสิทธิโปรโมชั่นด้วยนะคะ